ภาพมันก็ดูคึกคลื้นคลื้นเครงคนเยอะ

ภาพจริงไม่ได้เซ็นเซอร์นะโดนจวกสิครับเพราะว่าในงานนี้รถแห่เก้าคันแล้วก็มีพริตตี้ไปเต้นยกซ้ายยกขวา ยั่วยวนอยู่ ค่ะโอ้
คำถามคือเหมาะสมหรือเปล่าหน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่แล้วก็มีแอลกอฮอล์ด้วยครับ
รถแห่คันเบอร์เลอร์เก้าคันเครื่องเสียงนักร้องก็ร้องไปพิตตี้
เจ้าภาพจัดหนักจัดเต็มทั้งหนังกลางแปลงจอใหญ่นะฮะประชันขบวนรถแห่เก้าคันโอ้
ชาวบ้านก็อุ้ยงานนี้งานใหญ่งานยักษ์งานโตของจังหวัดเลยโอ้แต่ว่าแน่นอนนะฮะพอภาพนี้หลุดรอดออกไปคนก็โอ้โหเหมาะสมหรือเปล่าแห่นาคอุปสมบทหมู่
จัดให้ขึ้นได้ยังไงให้จัดได้ยังไงแล้วเอาโคโยตี้นุ่งน้อยห่มน้อยมาเต้นล่อแหลมยั่วยวนแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่า

แล้วคนที่บวชเขาจะละทางโลกได้ยังไง

หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่โควิดทำไมไม่กลัวแถมมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลกันอีก
ตั้งคำถามว่าทางวัดหรือว่าผู้จัดหรือว่าคนอนุญาตอนุญาตให้จัดงานแบบนี้ได้อย่างไร

ทีมข่าวก็เลยต้องไปตรวจสอบไปถามทางด้านประหลัดอำเภอชุมพลบุรีครับ
คุณวัชรพงศ์ก็บอกว่าเจ้าภาพไม่ได้มาขอในการใช้เครื่องขยายเสียง
ไปตรวจสอบในคลิปแล้วคนที่มาร่วมงานก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
คนที่ไม่ใส่มีความผิดตามคำสั่งของทางจังหวัด
ต้องขออนุญาตก่อนด้วยมีความผิดอย่างชัดเจน
นะหนึ่งดื่มสุราในวัดผิด
ในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอลเนอะ

แล้วกรณีนุ่งน้อยห่มน้อยนี่คืออนาจารย์อันนี้ผิดระหูโทษนะคะ

ก็เดี๋ยวในส่วนของการดำเนินคดีก็ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์ของทางอำเภอ
ว่าจะมีการร้องทุกข่าโทษผู้จัดงานหรือไม่อย่างไร
และสิ่งอื่นใดเป็นห่วงการจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของโควิดหรือเปล่า